จอจอจานเมื่อวานนี้พี่แจ๊กกะรีนบอกไปแล้วว่า

ตอนที่เขาเฮิร์ตดิฉันอยู่ด้วยกันนะคะก็แฟ

แต่ดิฉันก็ไม่ค่อยจะเชื่อเพราะว่าพี่บอของดิฉันเนี่ยค่ะ
แฟนพี่แจงเนี่ยคือเป็นผู้ชายนึกภาพตามนะ
จากทั้งตัวแล้วก็ตัวใหญ่ขาวโหด
แต่ก็เรื่องจริงคือน้องฝึกงานที่อยู่ออฟฟิศกันที่มีข่าวว่าไปกุ้งกิ๊งอะ
น้องสาวสองอะคือก็คือยังไม่ยังไม่ตัดอวัยวะเพศอะยังมีอยู่อะ

คือสมมุติอยู่ในออฟฟิศที่ช่องหนึ่งที่เขาทำงาน
ก็เหมือนคนแซวกันอย่างนี้แหละแซวแบบโอ๊ยไม่สนุกสนิทกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าตอนแรกก็พี่แจงก็ไม่เชื่อจนกระทั่งเนี่ยแหละค่ะไปดูข้อความอย่างที่ให้สัมภาษณ์ไปคุณผู้ชม
ในถังขยะคอมพิวเตอร์เขาเขียนไดรี่หากัน
วันแรกพี่เจอน้องอย่างนี้วันที่สองถึงวันที่เก้า
แล้วอยู่ก็หายไปคุณผู้ชมหายไปฮ่องกง
แล้วด้วยความที่แบบผู้หญิงอะนะคะเมียสองพันสิบแปดไปสืบหาดู
สรุปก็คือขายกระเป๋านาฬิกาที่ซื้อให้กรอบขาย
แต่ว่าพี่แจงแม่ดิฉันนะคะปั๊วกว่านั้น
นาฬิกาซุดปาเต๊ซื้อให้ใช่ไหมคะลองใจเอาของปลอมให้
ให้ผัวตัวเองฉลาดปรากฏว่าผัวเอาไปขายขายไม่ได้มาด่าเมีย
อันนี้ที่คนหนึ่งไม่รู้สรุปก็คือโป๊ะ
ดิฉันว่าปล่อยเขาไปเถอะค่ะ ปล่อยคุณบอไปเถอะค่ะ ค่ะ
ใช่นะคะสรุปก็คือนี่แหละค่ะไม่เป็นไรเนาะ
ปีแฮปปี้แล้วจะบอกว่าตอนหย่าเนี่ยไม่ได้หย่าธรรมดานะ
ให้ตังค์สองแสน พี่แจงให้ ใครให้ใคร ไปให้เขาทำไมอีกอะ
ก็จะได้ยอมหย่าไงเพราะว่าทรัพย์สินน่ะ คือต้องจ้างหย่าเลย
ถูกต้องพี่แจงทำมาคนเดียวพี่แจงบอกว่าทำไมฉันต้องเสีย
โอ้ผู้ชายสมัยนี้น่ากลัวเนาะ
เป็นว่าให้กำลังใจพี่จุ๊บแจงแล้วกันนะคะ
แล้วก็เกิดว่ารักครั้งใหม่เนี่ยหลายคนมองนะ
ชาวเน็ตดูกันเลยบอกว่า๒๑ปีไม่มีความหมายเลย

เราจะเอาอะไรมาวัดว่าเขาจะรักเราจริงหรือเปล่า

ไปเลยนะคะดิฉันก็เลยขอโสดแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
เอาดิฉันเป็นกำลังใจให้สาวโสดทุกคน
กับหลายคนที่เจอปัญหาเหมือนพี่จุ๊บแจงด้วยแล้วกันนะคะ
เอาเป็นว่าแต่ว่าทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงแหละ

แล้วน้องสาวสองของดิฉันก็งงมาก

เสียสถาบันนิดนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะ